เกิดขึ้นในแคมป์คนงานแห่งหนึ่งนะฮะ ผู้ตายเนี่ยมีปัญหากับพี่ชาย
ของมือยิง ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องราวในบริษัทนี่แหละนะครับ
วันนี้ทางตำรวจสพปลวกแดงนะครับได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนงานบริษัทรับเหมาถมดินอ่าก็มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของ
การขโมยทรัพย์สินในบริษัทวิวาดกันจนถึงขั้นยิงกันตายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายวันนี้เวลาประมาณสิบนาฬิกานะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่บริเวณลานจอดรถของบริษัทรับเหมาถมดินแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงนะครับตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับรถตักดินสีเหลือง
แล้วที่กระจกหน้ารถมีรอยแตกเป็นรูนะฮะซึ่งทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายนิรันดรคำสุขอายุสี่สิบสองปีแล้วบาดแผลที่ถูกยิงเนี่ย
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะฮะกระสุนเข้าที่หน้าท้อง
รวมแล้วสิบรูด้วยกัน เสียชีวิตมาแล้วประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงส่วนมือปืนที่ก่อเหตุ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ชื่อว่านายสมมาตรหุ่นสวนอายุสามสิบสองปีก็เป็นคนงานในบริษัทเหมือนกัน
จากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อน
ผู้ตายถูกนายสมรักที่เป็นพี่ชายของมือปืนนะครับ
กล่าวหาว่าไปลักขโมยทรัพย์สินของบริษัทจะเอาไปขาย
แล้วนายสมรักตอนนั้นก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ตอนที่นายนิรันดรผู้ตายกำลังแอบขโมยเหล็กของบริษัทนะครับ
แล้วก็มีปากเสียงกันนะฮะเพราะว่า ตอนที่ถูกถ่ายรูปได้เนี่ย
นายสมรักบอกว่าจะไปฟ้องนายจ้าง สายวันนี้นายนิรันดรผู้ตายกับนายสมรัก
ก็มาเจอกันแล้วก็เคลียร์กันเคลียร์กันไปเคลียร์กันมามีปากเสียงกันฮะ
แต่ว่านายนิรันดรผู้ตายสู้ไม่ได้วิ่งไปหยิบมีดดาบ เอามาไล่ฟันนายสมรัก
ระหว่างนั้นนายสมมาตรมือปืนที่เป็นน้องชายของนายสมรักมาเห็นพอดี

เพราะว่านายสมมาตรบอกว่าก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทั้งคู่เนี่ยนัดมาเคลียร์กันเช้าวันนี้
ก็เลยขับรถกระบะตามมาดูนะครับ ตอนนั้นพอเห็นว่าพี่ชายมีปัญหากับนายสมรัก
นายสมรักพี่ชายมีปัญหากับนายนิรันดรนะครับนายนิรันดรเห็นว่าสู้ไม่ได้แน่
ก็เลยวิ่งขึ้นไปบนรถตักดินของตัวเองนะครับแล้วก็ขับรถตักดินไล่ชนทั้งสองพี่น้อง
โดนรถกระบะด้วยนะครับโดนจักรยานยนต์ที่เขาจะขี่หนีด้วยนะครับ
นายสมมาตรเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งไปที่รถกระบะของตัวเอง
หยิบปืนลูกซองที่เก็บไว้ในรถจ่อยิงเข้าไปที่หน้ารถตักดินที่ผู้ตายขับมา
กระสุนปืนเนี่ยโอ้โหสงสัยจะลูกปลายหรือยังไร
เข้าทั้งหน้าท้องทั้งแถวบริเวณช่วงวัยวเพศแถวแถวเอวข้างล่างเนี่ย
สิบรูนะฮะเสียชีวิตคาที่ ก็ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับโดยแจ้งข้อหานายสมมาตร
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนนะครับ
ข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อไปนะฮะ
จากเรื่องเคลียร์กันไม่ได้เนี่ยนะ ใช่ค่ะคือนายนิรันดรก็พยายามที่จะ
ให้คนที่ถ่ายคลิปมันลบภาพของตัวเองออกจากโทรศัพท์มือถือ
เพราะเขาไปแจ้งนายจ้างแต่ตัวเองก็พยายามขโมยของจริงจริงครับอืม